ว่าแล้วเราไปเรื่องแพทิเซียกูธแล้วก็คุณพีชพัชระกันดีกว่าค่ะ

เนี่ยแชร์กันเยอะมากคุณผู้ชมดิฉันถามพี่แจ๊คก่อน

ฉันไม่ได้ถามทะลึ่งคุณผู้ชมเมื่อวานเขาแชร์กันเยอะมาก
เป็นภาพเค้กวันเกิดของแพทิเซีย
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะนะคะคือมันมีข่าวของมือที่สาม
ต้องอธิบายก่อนคุณโน้ตวิเศษเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่าคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คุณปูประยามาก่อน

รวมไปถึงเค้กวันเกิดของน้องแพทิเซียนะคะในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นรูปหมี

เปิดวาร์ฟค่ะว่าจริงแล้วแพทิเซียคุณโน๊ตเนี่ยไปทานข้าวด้วยกันจริงหลายครั้งแล้วด้วย

เป็นรูปหัวใจเนี่ยค่ะหลายคนก็จับพิรุษนะคะ
รวมไปถึงคลิปที่เขาไปเที่ยวด้วยกันที่ทะเล
ซึ่งทริปนั้นเนี่ยเป็นลอฟฟิเชียลเขาพาไป
ซึ่งคุณชมพู่ไปด้วยนะก็ถ่ายรูปลักษณะแบบภูเก็ตเลยเหมือนกันเลย
รวมไปถึงนะคะก็มีคอมเมนต์ด้วยอย่างที่เชอรี่บอกไป
เมนต์บอกว่าโทษนะคะขนาดคุณอ้ำคุณปูยังไม่ไหว

คุณผู้ชมถึงขั้นที่มีชาวเน็ตเปรียบเทียบเลยนะว่า
โน้ตกับจีราธิวัฒน์พีชพัชระเนี่ยใครรวยกว่ากัน
พีชยี่สิบหกโน้ตสามสิบสองเธอเลือกใครนะคะ

แต่ว่าต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะชาวเน็ตเข้าใจผิด

เข้าใจให้มันถูกต้องแล้วอย่าไปแบบโยงใย
ดิฉันชอบที่มีคนเอาภาพน้องสายฟ้าเอามาแชร์
อย่างว่ะ อย่างว่ะไม่ใช่พ่อเขา
อธิบายแต่ว่าคุณปูเนี่ยเขาเลิกกับคุณโน๊ตไปแล้ว

อ่านแล้วเราก็ย้อนไทม์ไลน์ไป ยี่สิบเอ็ด กรกฎา

เกี่ยวกับข่าวที่คุณพีชเคยให้สัมภาษณ์ตอนนั้นวันนาตราชดิฉันจำได้

เสพตอนนั้นแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่คือมีภาพก่อนหน้านี้แล้ว

ข่าวมันก็ไม่ตรงตั้งแต่แรกแล้วนึกออกไหม

ก็ไม่มีอะไรนะเราก็ปกติดีอะครับ

อยู่ก็คดีพลิก
แสดงว่าอาจจะมีการแบบแตกหักกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่วันนี้ค่ะคุณพีชพัชราจะมารายการเรื่องนี้ต้องขยายของเรานะคะ

แถลงข่าวในช่วงเย็นแต่ติดตามบันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็นนะคะ
ช่วงค่ำวันนี้ย้ายเวลามาทุ่มหนึ่ง
แซ่บแน่นอนค่ะรับรองว่าระเบิดลงตู้มไปเลย

ใช่ก็ทางฝั่งนี้แหละค่ะ